ตอนนี้เนี่ยนะฮะผมพูดหลายครั้งแล้วว่าอาชีพรายเดอร์เป็นอาชีพขาขึ้นสวนโควิด
แต่พี่รายเดอร์ค่ายสีชมพูไม่พอใจลูกค้ามารับอาหารช้านะฮะ ครับ
แล้วเขาบอกว่าทอนตังค์ไม่ครบให้ตังค์ไม่ครบขาดไปสิบบาท
แต่พี่เขาทำถึงขนาดนี้เลย
นี่ครับคุณผู้ชมครับรายเดอร์ค่ายสีชมพูนะครับ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปพุ่งชน ที่พุ่งชนเป็นมอเตอร์ไซค์ลูกค้าฮะ
รอบแรกไม่หนำใจถอยมาชนซ้ำล้มละเนละนาด
สีรถถลอกได้รับความเสียหายไปแหละลูกค้าที่สั่งอาหารเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซ
คันสีขาวที่เสียหายครับคุณผู้ชมฮะเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็เล่าบอกว่า
เหตุเกิดขึ้นบนถนนซ่อมสร้างจังหวัดปฐุมธานีเวลา สิบเอ็ดโมงกว่าๆของเมื่อวานนี้
พนักงานส่งอาหารในคลิปไม่พอใจครับที่ลูกค้าลงมารับอาหารช้า
เพราะจะต้องรีบไปส่งอาหารที่อื่นต่อซึ่งจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่ารอไม่ถึงสามนาที
พอลูกค้าลงมารับอาหารนะครับก็เร่งให้จ่ายเงินเร็วแล้วก็ใช้คำพูดไม่สุภาพ
พอจ่ายเงินเสร็จพนักงานส่งอาหารโทรมาบอกว่าเงินขาดสิบบาท
เรียกแล้วก็ทำพฤติกรรมตามคลิปคือขี่รถพุ่งชนรถของลูกค้า
และรถของลูกน้องอีกคันที่จอดอยู่แถมยังโทรกลับมาข่มขู่อีกสามรอบ
ให้ลูกค้าขอโทษที่ลงมารับอาหารช้าบอกว่าถ้าไม่ขอโทษเจอดีแน่
โอ้โห ลูกค้านะครับที่เป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ก็เลยไปแจ้งความไว้แล้วนะครับ
มารับผิดชอบค่าซ่อมรถนะนี่ถ้ามาส่งบ้านผมคุณต้องรอหน่อยนะ
ใจเย็นนะเพราะว่าผมอยู่คอนโด

ผมอาจจะเข้าซ่วมอยู่อันนี้พูดจริง
ขอเวลาผมล้างก้นใส่กางเกงนิดนึง

ลงมาหลายชั้นรอหน่อยนะ

มาหากินต่อคราวนี้มีปัญหาต่อนะฮะ